ไปดูต่อกันที่อีกหนึ่งคู่เพื่อนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ถึงจะเป็นเพื่อนต่างวัยแต่ว่าทำงานด้วยกันนะคะ

พี่นีโน่กับคุณหนิงปณิตาเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ทำงานด้วยกันตอนเป็นเพื่อนเนี่ยรักกันดี
พอทำงานมีปัญหากันบ้างก็มีเหมือนกันนะคะ
แต่บอกเลยว่านิงเนี่ยเป็นน้องรักค่ะ
นีโน่เล่าให้บันเทิงไทยรัฐให้ฟังว่า
กว่าจะปั้นละครเสร็จแต่ละเรื่องก็ทะเลาะกันใหญ่โตมาบ้างเหมือนกัน
กับน้องสาวคนนี้นะคะเพราะว่าพี่หนิงเนี่ย
เป็นคนจริงจังถึงขั้นที่เรียกว่าซีเรียสเลย
จนตัวเองก็เครียดเข้าโรงพยาบาลมาแล้วด้วย
ถึงจะทะเลาะกันบ้างแค่ไหนก็แค่เรื่องงานเท่านั้น

ปรับจูนคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
และที่สำคัญน้องสาวคนนี้เป็นเจ้าแม่สายมูมากเลยล่ะค่ะ
เป็นน้องหนิงนี่แหละครับมูมากนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดินสยามนะครับ
แล้วปณิตาคนเดียวเลยเรื่องนี้ให้ปณิตา
แกก็เครียดบ้างดีบ้างแต่ว่าควบคุมอารมณ์เก่งขึ้นนะ
ควบคุมอารมณ์ขนาดขนาดเก่งขึ้น
ใช่ก็มาเป็นหัวเรือใหญ่ของค่ายละครกันทั้งคู่นะคะก็ต้องมีการปรับจูนกัน
ด้วยค่ะส่วนเรื่องมรดกของลูกๆพี่โอวรุฒค่ะพี่โน่บอกว่ากำลัง plan จะบินไปเชียงใหม่เพื่อพูดคุยจัดแจงให้มันเรียบร้อยซะนะคะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับมรดกของเพื่อนรักแม้แต่บาทเดียวนะคะ
เชียงใหม่เรียบร้อยหมดแล้วครับก็เหลือแต่เรื่องลูกเท่านั้นเองเดี๋ยวรอ ทำเรื่องยกของยกอะไรให้ลูกหลานเขานะครับ
แบ่งตัดสรรมรดก
ใช่ใช่ครับก็เอาตามความเหมาะสมครับแต่ผมผมไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ยุ่งเลยบาทนึงก็ไม่เอาครับ
ตอนนี้เดี๋ยวรอทางทางน้องแอร์บัสกับเอกนะครับว่าเขา เขาจะสะดวกเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดการกัน
อีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นลูกชายพี่โอที่อยู่ต่างประเทศนะคะส่วนน้องแอร์บัสก็ยังเด็กอยู่ก็ยังมีการจัดการให้เรียบร้อยแน่นอน
นีโน่ยืนยันว่าแม้แต่บาทเดียวไม่ยุ่งของเพื่อนแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพนะที่ยืนยาวเหลือเกินนะคะสำหรับพี่นิโน่และพี่โอวรุฒนะคะ